คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
รถชนกันสี่คันรวด
โอ้โหบางคันนะคุณผู้ชมแทบไม่เหลือสภาพความเป็นรถ
ดูเหลือเป็นเศษเหล็กเลยก็ว่าได้
คือหน้ารถไปทางท้ายรถไปทางป้ายทะเบียนไปอีกทางนึงอย่างนั้นเลยอะ

โอ้โหคุณผู้ชมหลายคนเห็นภาพนี้แล้วนี่
บางคนอยากจะมุงก็ไม่กล้ามุงนะ

คือมันรอดปฏิหารจริงต้องใช้คำนี้
หลายคนก็ถามเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง

เอาทะเบียนก่อนไหมล่ะเมื่อกี้เห็นแว๊บใช่ไหม
เป็นรถกระบะภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเศษเหล็กอะค่ะ
เป็นกระบะอีซูซูสีบรอนเงินทะเบียนบ่อใบไม้พอพานหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดพิจิตร
โดนชนอัดก๊อปปี้ทั้งหัวทั้งท้าย
ไม่เหลืออะไรเลยจริง

คือโดนหัวโดนท้ายคือยับเยินมากค่ะ
แล้วข้างหน้าเขาคือรถพ่วง
แล้วด้านหลังที่ชนเขาก็คือรถพ่วง
คุณนึกสภาพสิคุณเป็นกระบะคันเดียวที่อยู่ตรงกลาง
แล้วโดนอัดก๊อปปี้ระหว่างรถพ่วงสองคันนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าที่ฉันใช้คำว่าเศษเหล็กก็คงจะไม่ผิดนะคะรถคันนี้
หลังรถที่ถูกชนเนี่ยหลายคนอย่างที่บอกไปว่า
โอ้โห คนข้างในนี่แค่ไม่อยากจะคิดเลย
ปรากฏว่าข้างในมีผู้โดยสารทั้งหมดสามคนนะคะ
รอดหมดอย่างที่ที่ฉันบอกบาดเจ็บนิดเดียว

เจ้าหน้าที่เขาก็มาตรวจสอบสถานที่ตรวจสอบรถคันที่ถูกชนก่อนเลยนะคะ

ถามใช่ไหมว่าข้างในมีอะไร ห้อยพระอะไร
มีคนเจ็บเล็กน้อยสามคนและมี
หลวงปู่ทวดเลี่ยมพลาสติกร้อยเชือกร่มแบบห้อยคอ

ถูกต้องมีตะกรุดทองของหลวงปู่ทวดห้อยอยู่ที่กระจกมองหลังด้วย
ชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พูดเป็นเสียงเดียวกัน
พนมมือขึ้นมาแบบไม่ได้นัดหมายเลยค่ะโอ้อิทธิฤทธิ์หลวงปู่ทวดแน่ๆเลยเออโดยไม่ได้นัดหมาย อย่างนี้นะ
แหละหลวงปู่ทวดนี่แหละช่วยคุ้มครองคนให้คนภายในรถเนี่ยนะ

แล้วดูกรอบหลวงปู่ดิไม่ได้มีรอยแตกอะไรเลยนะ

แต่ว่าไม่ได้มีแค่หลวงปู่ทวดและตะกรุดนะคะ

หมายความว่าในรถมีลอตเตอรี่อยู่เหรอ

ใช่ที่ที่บาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
แต่ว่ายังไงก็ตามคนขับรถทุกคนจะรถพ่วงคันข้างหน้า
กระบะคันกลางรถพ่วงคันข้างหลังหรือรถรอบข้าง
ก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องการขับรถด้วย
ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดปาฏิหาริย์แบบนี้นะคะมัน ไม่ประมาทเนอะ
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็คือเราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าจริง
มันเกิดจากอะไรมันก็อาจจะเป็นความโชคดีของเขา
ที่เขาอยู่ในตำแหน่ง ที่มันรอดพอดี ที่เขาแบบ รอดพอดีนะฮะ